คุณผู้ชมคะผู้หญิงคนนี้กรี๊ดลั่นสนั่นรถ
ขับรถไปต่อไม่ได้น้องคิงถึงขั้นจอดบนทางด่วน
แล้วโทรเรียกตำรวจแจ้งตำรวจตำรวจมาช่วยหน่อย

คือคุณผู้ชมแบบเวลากลัวอะไรแล้วมันกลัวมากแบบ

แล้วมันอยู่ในรถแล้วน้องเขาขับรถอยู่
แล้วจิ้งจกอยู่ในรถแล้วมันช็อกไปต่อไม่ได้

ตำรวจได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากประชาชนบนทางด่วน
รีบไปเลยเพราะว่าเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรหรือเปล่า

ตำรวจโทรัตนพงศ์บุภาง

ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานสายตรวจหนึ่งประจำรถสายตรวจ

ไปถึงจุดเกิดเหตุรถเก๋งคันนี้
โตโยต้าสีขาวจอดอยู่ชิดขอบทางทางด่วนสองนะคะ
เหนือสถานีกลางบางซื่อพอดี
ก็เปิดไฟอำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจร

ตำรวจตกออกตกใจเกิดอะไรขึ้นไปถามผู้หญิงคนนี้

ตำรวจก็ช่วยจับจิ้งจกค่ะ
แล้วเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

แล้วเขามาอยู่กับเราใกล้มันหมดแรงนะฮะ
จริงอย่างพี่มิวว่ากลัวแมลงสาปมาก
ไม่ได้จริงไม่ได้จริงอย่างเออคนนี้เขากลัวจิ้งจกมากอะค่ะ

คนก็เห็นคลิปนี้ก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะบ้าง

ไม่เห็นจะเป็นไรเลยอะไรจะกลัวขนาดนั้น
แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยคนกลัวนี่กลัวจริง

เหมือนบางคนขับรถมาแล้วงูเลื้อยขึ้นมาใช่ไหมครับ

เป็นผมผมก็ช็อกนะมือไม้อ่อนเหมือนกันนะฮะ